คุณผู้ชมคะติดตามข่าวทุกวันเนี่ยมันทำให้รู้เลยนะว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
อยู่อยู่มันจะเกิดมันก็เกิดจริงจริงนะคะนอนเล่นมือถืออยู่ในห้องดีดี
อยู่อยู่ถูกแทงถูกฟันไปหกแผลแบบนี้ก็มีเหมือนกันเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีนะคะ
คือเจ้าของบ้านเขาก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องปรากฏว่าได้ยินเสียงเคาะประตูเรียก
ปรากฏว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องนี่แหละที่เป็นคนมาเคาะประตูเรียกเขาก็เปิดประตูให้เข้ามา
แล้วก็เดินเข้ามานั่งเล่นโทรศัพท์มือถือต่อลูกพี่ลูกน้องเห็นก็พูดออกมาบอกว่า
ไม่ให้เล่นแล้วนะมือถืออะพูดแค่นี้ค่ะแล้วก็เดินเอามือมาปิดปาก
แล้วก็เอามีดที่ซ่อนเอาไว้เนี่ยทั้งฟันทั้งแทงไปหกแผลอืม
สุดท้ายสู้ไม่ได้ต้องตะโกนเรียกให้พี่ชายที่อยู่ข้างบนลงมาช่วย
พี่ชายลงมาช่วยปรากฏว่าพลาดท่าถูกแทงเข้าราวนมเสียชีวิตเลยค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบไปเบื้องต้นดูเหมือนว่าลูกพี่ลูกน้องคนก่อเหตุเนี่ย
จะมีอาการทางจิตประสาทด้วยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
ที่บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งที่ตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
ผู้ตายชื่อว่านายสายสินตรการจันทร์อายุสี่สิบหกปีค่ะ
เป็นพี่ชายเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องนอนชั้นล่าง
มีบาดแผลถูกแทงเหนือราวนมขวาหนึ่งแผลนะคะส่วนคนเจ็บคือ
นายนัทพลตรการจันทร์วัยสี่สิบสองปีเจ้าของบ้าน
ถูกฟันแล้วก็ถูกแทงไปหกแผลเข้าท้ายศีรษะสองแผล
กกหูซ้ายบ่าไหล่ซ้ายแล้วก็ฝ่ามือด้านขวาอย่างละแผล
เย็บรวมกันทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามแผลค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนลูกพี่
ลูกน้องของคนเจ็บแล้วก็คนตายนี่แหละค่ะ
หนีขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านหลังติดกัน
พอตำรวจไปถึงก็ต้องใช้กำลังปิดล้อม
แล้วก็ให้พ่อของนายกิติกรผู้เกาะเหตุเนี่ยมาเจรจาจนเขายอมมอบตัว
เรื่องต้นทราบว่านายกิติกรมีอาการป่วยทางจิตค่ะ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายนัทพลเขาเล่าให้เราฟังบอกว่า
เขานอนดูคลิปจากโทรศัพท์มือถืออยู่ในห้อง
นายกิติกรก็มาเคาะให้เปิดประตูบ้านเรียก
ไอ้แดงไอ้แดงเปิดประตูให้หน่อย

เขาก็เปิดประตูให้เข้าก็ไม่ได้คิดอะไร

เขาได้กลิ่นแปลกก็เลยถามว่ากลิ่นเหล้ามาหรือเปล่า

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฟังนายนัทพลเขาเล่าหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะนายนัทพลก็เห็นแล้วล่ะว่านายกิติกรมีมีด
ก็พยายามเอาปากกัดมือที่ปิดปากเขาอยู่
เพื่อที่จะสู้พยายามยื้อแย่งมีด

พอมือหลุดออกจากปากได้ก็เลยรีบตะโกน
เรียกพี่ชายที่อยู่ข้างบนให้มาช่วย
พอพี่ชายเข้ามาเนี่ยนะคะก็ผลักนายกิติกรจนล้ม
คราวนี้ชุนละมุนแล้วค่ะต่อสู้กันแต่สุดท้ายพี่ชายเขาพลาดท่า
ถูกแทงเข้าราวนมขวาจนเสียชีวิตส่วนมีดเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกที่เดินเข้าห้องมา
เขามองไม่เห็นเลยนะคาดว่านายกิติกรน่าจะซ่อนไว้ที่ข้างหลัง
แล้วห้องมันก็มืดมืดด้วยนะคะ ตำรวจสภเดชอุดมคาดว่านายกิติกรน่าจะขาดยารักษาอาการทางจิตจนเกิดอาการหลอน
สอบสวนเบื้องต้นก็ไม่พบความขัดแย้งระหว่างคนก่อเหตุกับคนเจ็บและคนตายนะคะ
เมืองต้นก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาข้อหาพยายามฆ่า
ข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนและข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ ครับ
ซึ่งสำหรับศพของนายสายสินในครอบครัวมีการจัดบำเพ็ญกุศลที่บ้านไปแล้วบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ